ครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับที่ขับรถไปตามถนนแล้วทีนี้เนี่ยรถไปชนกับราวสะพานข้างทางนะฮะปรากฏว่าตกลงไปนะครับในคลองนะฮะน้ำเนี่ยลึกด้วยนะครับปรากฏว่าโชคดีมากที่มีตำรวจทางหลวงสองนายเขาเห็นเหตุการณ์แล้วก็มาช่วยเหลือไว้ได้ทันค่ะไม่งั้นป่านนี้ไม่รู้จะเป็นอย่างไรบ้างใช่คือถอดเครื่องแบบกระโดดน้ำลงไปช่วยเลยอ่ะนะคะแล้วก็มีชาวบ้านแถว

ออกจากรถแล้วก็ปีนขึ้นมาอยู่ด้านบนของตัวรถได้แต่ว่าลูกอีกสามคนจมน้ำอยู่ในรถ นายปัญญาก็กระโดดลงไปนะครับแล้วก็ช่วยลูกขึ้นมาได้สำเร็จนะครับแต่ปรากฏว่ามีลูกสองคนก็คือเด็กหญิงนุจรินอายุ ขวบเศษกับเด็กชายอมรินอายุแค่ห้าเดือนนะฮะหมดสติไปเลยนะครับหยุดหายใจไปเลยในช่วงนั้น ช่วงที่เกิดเหตุดาบตำรวจประทีปมีอุดรแล้วก็ดาบตำรวจธนง
ตำรวจทางหลวงนะครับ อยู่ประจำจุดบริการห่างไปสัก สองร้อย เมตร ได้ยินเสียงว่ามีอุบัติเหตุ ก็รีบเดินทางมาดูนะครับ พอเห็นแบบนั้นก็ถอดเสื้อเลยนะฮะ แล้วก็ว่ายน้ำลงไป ไปยังรถที่เกิดเหตุช่วยชีวิตเด็กสองคนที่หมดสติ ด้วยการเป่าปากแล้วก็นวดหัวใจเด็กสองคน จนฟื้นคืนสติหายใจได้ นี่ แล้วก็มีพลเมืองดีที่เขาเห็นเหตุการณ์ เขาได้ยินเสียงอุบัติเหตุเขามาดูเหมือนกัน เอาเรือพลาสติก อืม
ลำเลียงผู้ประสบเหตุขึ้นฝั่งนะครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็รับเด็กสองคนไปส่งโรงพยาบาลล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วนะฮะ แม่ คือขึ้นมาได้แต่ว่าลูกสองคนยังหมดสติไงนะครับ วันนี้พลโนตรีถาวรแสงฤทธิ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกได้มอบประกาศเกีค่ะยรติคุณให้กับตำรวจทางหลวงทั้งสองนายนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม

กำลังเข้าเวรนะครับมีประชาชนขี่มอเตอร์ไซค์มาแจ้งบอกว่ามีอุบัติเหตุรถตกไปในคลองก็พากันไปที่เกิดเหตุตอนนั้นเห็นแต่ตัวของคนขับที่เป็นผู้ชายนั่งอยู่บนสะพานได้ยินเสียงขอความช่วยเหลืออยู่ในคลองแต่ว่ามืดมากไม่ได้ยินว่าเสียงมาจากตรงไหนใช้ไฟส่องลงไปก็เห็นเด็กสี่คนกับภรรยาของคนขับรถ ที่อยู่ที่รถที่ตก

คือพอไปยืนอยู่กลางสะพานนะครับพอฉายสปอร์ตไลท์ลงไปข้างล่างนะครับผมทั้งสองคนพอเห็นเหตุการณ์ว่าอ้าวมีคนอยู่บนบนนั้น

ครับ ค่ะ คือประชาชนที่เขาทราบข่าวไงจากข่าวที่แชร์กันด้วยเนี่ยก็ชื่นชมเยอะ
ใช่ค่ะก็น่าชื่นชมนะคะทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งพลเมืองดีที่เข้าไปช่วยกัน
มันมืดมากด้วยกระโดดลงไปก็ไม่รู้ว่าน้ำลึกขนาดไหน
ครับ เนี่ย แล้วพื้นที่สองเมตรกว่าน้ำลึกอะคือดาบตำรวจประทีปก็ฝากขอบคุณทุกคนนะฮะ
ชื่นชมที่ให้กำลังใจมาแต่ว่าขอฝากเตือนทุกคนกลับไปกันแล้วกัน
ว่าขับรถทางไกลเนี่ยขอให้เตรียมตัวให้พร้อมอย่าไปดื่มเหล้านะ
อย่าไปทานยาที่ทำให้ง่วงนอนยาแก้แพ้ยาแก้หวัด
พักผ่อนให้เพียงพอนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้
เพราะว่ากรณีนี้เนี่ย คุณพ่อเนี่ยหลับใน ช่วงเช้ามืดพอดีไง